ครับเรื่องสถานการณ์น้ำที่คุยกันไว้นะฮะ
วันนี้เราตรวจสอบพบว่าที่พระนครศรีอายุทยา

ชาวบ้านเขาไปคุยกับเจ้าหน้าที่

คือเดินไปดูว่าตกลงเปิดหรือยัง
ชาวบ้านที่อยู่หลังบานประตูระบายน้ำบางกุ้ง
ที่พระนครศรีอยุธยาบอกว่า
น้ำในพื้นที่นี่มันท่วมสูงเหลือเกิน
บางบ้านเนี่ยสูงสองเมตรกว่านะฮะ

เมื่อวานตกลงว่าจะยกขึ้นให้อีกห้าสิบเซนติเมตร

วันนี้ก็เลยมากันทั้งชาวบ้านทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
มากันหลายสิบคนนะครับคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของโครงการบำรุงรักษาและส่งน้ำมหาราช
ขอให้เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้ง
เพราะว่าคนที่อยู่ด้านล่างลงไปเนี่ยบอกไม่ไหวแล้ว
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเปิดเยอะขึ้นกว่านี้เนี่ย
ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง หรือประมาณแปดสิบหรือเมตรหนึ่งประมาณอย่างนี้
แต่ถ้าเปิดเยอะกว่านี้เนี่ยน้ำมันไหลลงไปเนี่ยมันไปเข้าพวกนา
พื้นที่การเกษตร ไปท่วมถนน
แต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหก็นาแถวนั้นเนี่ยหรือว่าทุ่งต่างเนี่ย
เอาไว้เป็นแก้มลิงไม่ใช่เหรอ อ๋อเป็นพื้นที่รับน้ำ
คนที่อยู่ด้านด้านในเนี่ยที่น้ำมันขังอยู่สองเมตรกว่าเนี่ย
ตอนนี้โอ้โหจะตายกันหมดแล้ว เหนือประตูระบายน้ำใช่ไหมคะ
เรื่องนาข้าวเรื่องอะไรยังไงเนี่ยจะนาปีนาปรังค่อยว่ากันได้ไหม
ค่ะสุดท้ายคุยกันอยู่พักใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราลองฟังตอนที่เขาเจรจากันหน่อยนะฮะ
แล้วครับพี่ ถ้าสมมุติว่าพี่จะให้ผมเปิดเพิ่ม เปิดเพิ่มได้ แต่ว่าพอใกล้ๆเต็มแล้วผมขอหนีนะ ไม่เปิดก็ไปอะ วันสี่วันละมิดหมดแปดสิบแล้ว บ้านผมตู้หลังตู้เย็น
นี่ฮะคือพี่ที่ใส่หมวกมาสักครู่บอกท่วมเลยหลังตู้เย็นแล้ว

สุดท้ายเนี่ยตกลงเจ้าหน้าที่ก็เปิดเพิ่มให้อีกห้าสิบเซนติเมตร
ตามที่ตกลงกันเมื่อวานนี้นะฮะ ค่ะ
ทำให้มวลน้ำจากประตูระบายน้ำบางกุ้งเนี่ย
นี่ฮะตอนที่เปิดกันเนี่ยนะครับเอามาวัดให้ดูเลย

ตกลงกันที่ห้าสิบเซนติเมตร

นี่ต้องมากดปุ่มให้ดูกันเลย
นะฮะคือน้ำมันก็จะลงไปที่ทุ่งทับน้ำ
แล้วก็ทุ่งมหาราชนะครับทุกผู้ชมครับ
ระดับน้ำก็จะไปทางนั้นต่อ เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ายังไงเนี่ยกระจายกระจายกันหน่อยได้ไหม
ค่ะ เพราะด้านในนี้ไม่ไหวแล้ว
สองเมตรกว่าน้ำท่วมอยู่นานแล้วด้วย
คือเจ้าหน้าที่ในมุมของเขาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เขาก็ต้องทยอยทยอยเปิด ค่อยเปิดอย่างวันนี้เปิดให้แล้ว
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันแบบไปจนแบบ
เต็มแล้วมันถึงช่วงนึงบางทีเขาหลีเขาก็ต้องหลีลงบ้างนะ

เอาเป็นว่าชาวบ้านบอก ขอให้เห็นนะว่าเปิดหน่อยเถอะ
ด้านในเนี่ยจะได้อุ่นใจบ้างว่าเออไม่ใช่ว่าขังกันอยู่ข้างในเพียงอย่างเดียว
น้ำมันก็ไปนะฮะ ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับเราคุยกับคุณป้าสมพรนะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่แถวนี้นี่แหละนะบอกวันนี้มันเหลือเหลือ
แล้วจริงมันอัดอั้นสุดจริงนะ
เหนื่อยเหลือเกินนะทุกวันนี้เหนื่อยกับการอะไรรู้ไหม
ยกของหนีน้ำ ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านคนพิการคนแก่อีกเยอะแยะไปหมด ใช่
นี่ล่าสุดวัดแถวบ้านเนี่ยกำแพงพังแล้วนะ คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ทางฝั่งนู้นที่บอกยังเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้บอกเดี๋ยวจะไปท่วมนาข้าว
เอาแล้วทางฝั่งนี้ล่ะ เดี๋ยวฟังป้าเขาหน่อยนะฮะ นั่นสิคะ
มันเหลืออดมันอัดอั้นมาหลายวันแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยในการยกของขนหนีน้ำนะ
บ้านเนี่ยก็ไม่มีที่จะนอนแล้วชั้นบนก็น่าสงสารผู้ป่วยก็ติดเตียง
เด็กก็พิการ คนจะลาอีกเยอะแยะ เสร็จแล้ววันนี้มันพุขึ้นในใจเพราะอะไรไหม
เพราะว่ากำแพงวัดพังทั้งแถบเจดีพ่อก็อยู่ในนั้นพัง
ละลายไปกับแม่น้ำกับน้ำที่ไหลทะลัก มันอัดอั้นมันสุดจะทนแล้ว
เจดีย์พ่อกระดูกพ่ออยู่ที่วัดมันพังล้มคืนเพราะกำแพงพัง
น้ำมันอั้นมันไหลเข้าไปปะทะ ไปยืนดูนี่สลดหดหูบอกทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมล่ะทำไมอีกฝั่งหนึ่งอะกลางทุ่งอะ
น้ำยังน้อยกว่าในนี้อีกทำไมไม่ระบายแล้วช่วยกัน นี่ฮะ
โอ้โหทุ่งเนี่ยยังยังอยู่เต็มเลยไหนบอกเป็นแก้มลงแก้มลิงเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งน้ำนี่สองเมตรกว่า สุดท้ายเจ้าหน้าที่เปิดให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนวัดที่ท่านเห็นเนี่ย คือคันกั้นน้ำหลังวัดจุลามณีที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยส่วนพื้นที่ตรงนี้นี่สูงสองเมตรนะฮะน้ำนะฮะ
คันกั้นน้ำนี่คือมันทนแรงน้ำไม่ไหวมันแตกฮะ
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าท่วมพื้นที่วัดนะครับ นี่ฮะโบสถ์นี่โบสถ์ นี่ไง ค่ะ
คุณโรสลินโบสถ์เห็นไหมนี่ละภาพมุมสูง นี่เป็นโบสถ์กลางน้ำไปเลยอะค่ะ
โรงพยาบงโรงพยาบาลแถวนี้เนี่ยบ้านเรือนประชาชนเนี่ยน้ำท่วมสูง โอ้โห
เมตรกว่าสองเมตรกว่านะฮะ ดูสิฮะ โอ้โห อยู่กันลำบากนะคะ
เดี๋ยวก็ดูนะฮะว่าพอเขาเปิดตรงนี้ให้เพิ่มอีกห้าสิบเซนติเมตร
ยกขึ้นเพิ่มเนี่ยประตูระบายน้ำบางกุ้งเนี่ย
ด้านในจะเป็นยังไงแล้วด้านนอกมวลน้ำก็จะไปตรงนั้นนะฮะ
ยังไงก็เตรียมพร้อมกันด้วยแล้วกันนะครับ ขณะเดียวกันปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ชาวบ้านนอกแนวคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ฮะ
วันนี้น้ำก็เข้ามาแล้ว นี่บางบ้านก็สองเมตรเหมือนกัน นี่ไง
นี่ฮะยกของขึ้นกันรอไว้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย
คือตอนนี้มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีมรสุมเข้ามาในอีกวันสองวันนี้ด้วย
ประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยต้องเตรียมพร้อมกันหมดเลยนะครับ
แต่น้ำเนี่ยมาแล้วล่ะครับวันนี้ อย่างลุงประเสริฐนี่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะฮะ
บอกน้ำไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเพราะว่าบ้านอยู่แนวนอกแนวคันกั้นน้ำนะ
ความจริงน้ำเนี่ยมาสองสัปดาห์กว่าแล้วลุงบอก

โอ้โหนี่ฮะไม่รู้อีกวันสองวันจะเป็นยังไงนะฮะ
คือลุงประเสริฐบอกว่าปีนี้ความเสียหายของน้ำเนี่ย
มันเหมือนกับน้ำท่วมเมื่อปีสามแปดค่ะอ่าแต่มันต่างจากปีห้าสี่
ปีห้าสี่ตอนนั้นเนี่ยมันสูงกว่านี้อีกนะ
สูงกว่านี้หลักเมตรเลย สูงกว่านี้อีกนะ
ครั้งนั้นเนี่ยชั้นหนึ่งท่วมหมดต้องไปอยู่ชั้นสองนะฮะ
สูงประมาณสักกี่เมตรครับลุงนะ ก็ประมาณสักตอนนี้ก็ประมาณสักเมตรครึ่ง
อืม นี่เราขนของขึ้นข้างบนนะ อืม ข้างบนเต็มหมดแล้ว
เนี่ยเพราะเมื่อคืนเท่านี้ เมื่อคืนเท่านี้ สองเมตรอะ
ครับประมาณสองเมตร นี่ที่ปฐุมธานีนะครับอ่าอีกหลังหนึ่ง
บ้านของป้าบุญเรือนป้าบุญเรือนอายุห้าสิบเก้าคุณลสลิน ค่ะ
บอกตอนนี้เนี่ยย้ายข้าวย้ายของไปอยู่บนถนนหมดแล้ว อืม
นี่น้ำไหลเข้าบ้านมาสองสัปดาห์กว่านี่ฮะอยู่ไม่ได้จริงนะฮะ
นี่นี่แล้วทำระดับให้ดูเลยนะคือเมื่อคืนนี้น้ำมันเพิ่มขึ้นอีก
สูงมากขึ้นมาอีกตอนนี้ที่ลำบากที่สุดคือเรื่องของห้องน้ำห้องสุขา
ค่ะ คือมันไม่มีที่จะเข้านี่ฮะคือถ้าจะเข้าก็ต้องเข้าไปนู่นอะ
ถนนถนนอะขึ้นไปบนถนนที่เขาเตรียมเอาไว้ให้อะ
บางทีก็ห่วงบ้านใช่ไหมจะทิ้งบ้านนานนานก็ไม่ได้ ก็เข้าใจ
เอ่อเข้าท่วมสูงสามสิบเซนติเมตรตรงนี้นะครับทุกผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็พยายามแก้ไขปัญหาให้

กรุงเทพรวมทั้งนนทบุรีพื้นที่ติดต่อด้วย
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้กันนะครับ
วันนี้ผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
วันนี้ลงเรือไปตรวจเรื่องของระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ดูเรื่องของชาวบ้านในพื้นที่นอกแนวเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดถึงชุมชนโรงศรีเขตยานาวาฮะ
พื้นที่ตรงนี้ก็ยาวทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรนะฮะ
ก็ฝากเตือนนะครับผู้ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสิบเอ็ดชุมชนสองร้อยสามสิบเก้าครัวเรือน
ในพื้นที่เจ็ดเขตของกรุงเทพนะครับ เขตดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานาวาบางกอกน้อยคลองสาน
ยังไงยกของขึ้นที่สูงก่อน
แต่ผู้ว่ากรทมบอกว่าปีนี้คงไม่ท่วมหนักเหมือนเมื่อปีห้าสี่
คาดว่าน่าจะรับมืออยู่แต่ว่านอกแนวคันกั้นน้ำเนี่ยยังไงก็ต้อง รอรับสถานการณ์เอาไว้ด้วย
สถานการณ์น้ำล่าสุดในวันนี้นะฮะ